ช่วงตลอดตลาด

ดูสิว่ามีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของเห็ดกันบ้าง

เห็ดฟางวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เห็ดหูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้ว
เห็ดเข็มทองวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม